แต่เปิดมาเจ็ดเดือนก็มีลูกค้าประจำเพิ่มมากขึ้น
ก็มีลูกค้าหลายคนก็อยากจะเป็น member ของที่ร้านด้วย

ยังได้กลิ่นของเครื่อง ใช่ไหมฮะ เครื่องแกงของสมุนไพรต่างทางใต้เลยใช่ใช่ครับ

คือเครื่องแกงทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้กะปิ

ที่เอามาจากสมุยเนี่ยเราใช้เคยปลา
เคยปลาเนี่ยคือมันเป็นปลาน้ำจืดตัวเล็กหลายชนิด

เส้นแนะนำของทางร้านนะครับผมมีเมนูอะไรบ้างครับเนี่ย
ส่วนจานที่ สอง อันนี้ค่ะจะเป็น signature ของที่ร้านค่
สดีจ้าทักทายกันแบบสดใสสดใสนิดนึง
ชื่อนี้ไม่ใช่เมืองใหม่ของประเทศอะไรทั้งนั้นค่ะ แต่จะเป็นการอัปเดตร้านเส้นใหม่ๆที่อยู่ในย่านอารีต่างหาก
และเมนูเส้นจากร้านใหม่ที่คุณผู้ชมกำลังจะได้ชิมกันวันนี้มีทั้งราเมนหมูชาชูและยากิอุด้ง
เมนูเด็ดสไตล์เมืองยูซาว่าที่อยู่ทางตอนกลางของประเทศญี่ปุ่นที่ร้านยูซาว่าอิซากายะ
ต่อด้วยขนมจีนแกงปูใบชะพลู และเส้นหมี่ผัดสตอกระเฉดอาหารใต้รสจัดจ้านตามสไตล์เกาะสมุย ที่ร้านมาริโก
และปิดท้ายด้วยสปาเกตตี้ดอกไม้รสชาติไทยๆที่คาเฟ่ลาโรเซ่รับรองว่าใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
และถ้าพร้อมจะลุยกันแล้วก็ไปพบกับเฮียน็อตของเรากันเลยค่ะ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

จะแตกต่างจากที่อื่นๆยังไงไปสืบสาว
เจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่นยูซาว่านะครับ
ร้านน้องใหม่ย่านอารีนะครับผม

ก็ลูกค้าก็เยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ

เป็นน้องใหม่ย่านอารีแถวนี้นี่ครับผมจะไหวไหม
แต่เปิดมาเจ็ดเดือนก็มีลูกค้าประจำเพิ่มมากขึ้น
ก็มีลูกค้าหลายคนก็อยากจะเป็น member ของที่ร้านด้วย

ได้ยินมาว่าร้านนี้เกิดจากความหลงไหลในเมืองยูซาว่าประเทศญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ เพราะว่าชอบไปเที่ยวที่นั่นนะคะ
แต่ว่าถ้าไปที่เมืองนู้นเนี่ยเขาจะดังเรื่องของความเป็นหิมะอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าฤดูหนาวของเขาเนี่ยคือจะแทบจะทุกตลอดทั้งปีเลย อ๋อ
คือเป็นอีกเมืองหนึ่งที่แบบเป็น skiing อะค่ะ
ที่เขา จะชอบเล่นสกีกันแต่ ว่าเป็นเมืองที่เงียบมากครับผมอ๋อ
ก็คือเป็นเมืองเล็กซึ่งยังไม่โด่งดัง

ลักษณะบ้านเมืองของ เมืองยูซาว่าเนี่ยเขาเป็นยังไงครับ ค่ะ

เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศญี่ปุ่นนะคะ
เพราะว่าต้นน้ำของเขาจะอยู่ที่ยูซาว่าเลย
และข้าวเนี่ยคือเขาจะปลูกตรงนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันอร่อยมันหอม
คือต่อให้เอาข้าวนี้ไปหุงของอีกเมืองนึง
ก็ไม่สามารถที่จะแบบเหมือนเท่าอย่างเงี้ยค่ะ

ต้องใช้น้ำแบบนั้นด้วยคือน้ำจากเมืองยูซาว่าในการแบบทำน้ำนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วข้าวนี่แหละเป็นที่มาของเส้นหลายอย่าง

เมืองยูซาวะหรือเอจิโฮงะยูซาวะเป็นเมืองเล็กๆในจังหวัดนิงาตะหรือนิอิกาตะ
ตั้งอยู่ทางตอนกลางของประเทศญี่ปุ่นซึ่งเมืองนี้นะคะจะขึ้นชื่อด้านเกษตรกรรม
โดยเฉพาะพันธุ์ข้าวคุณภาพดี
นั่นเป็นเพราะว่าช่วงฤดูหนาวที่เมืองยูซาวาจะมีหิมะปกคลุมจำนวนมาก
เมื่อหิมะเหล่านี้ละลายกลายเป็นน้ำบริสุทธิ์พร้อมกับแร่ธาตุที่เหมาะกับการเกษตร
เมื่อไหลลงสู่ดินและแหล่งน้ำที่เกษตรกรนำไปใช้ปลูกข้าวและเพาะปลูกพืชพันธุ์ต่างๆ
จึงทำให้ได้ข้าวสารพันธุ์ดีคุณภาพสูงเป็นอันดับต้นของประเทศญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ค่ะ
เพราะเหตุนี้เองข้าวของเมืองยูซาวาจึงถูกนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลาย

ตอนนี้เข้ามาในร้านนะครับระหว่างรออาหารเรามาพูดคุยสักนิดนึงดีกว่าเกี่ยวกับเมืองยูซาว่านะครับผม
วัฒนธรรมการทานอาหารของชาวยูซาว่านี่เขาเป็นยังไงครับ?
ส่วนใหญ่แล้วเขาจะทานเป็นพวกโซบะ เป็นโซบะเย็นโซบะร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อฮะ อืม
ไปกันทีก็คือต่อแถวกันยาวเลย
เพราะว่าที่ยูซาว่าเขาก็จะมีเป็นรถไฟฟ้าค่ะรถไฟฟ้าใต้ดินซึ่งก็จะมีชาวญี่ปุ่นจากหลายเมืองเขาก็จะนั่งรถไฟมาเพื่อมาทานโซบะที่นี่
นั่นแปลว่าโซบะของที่นี่ขึ้นชื่อมากเลย

ได้ยินแบบนี้แล้วลองเมนูดีกว่าวันนี้ให้ชิมเมนูอะไรครับ
วันนี้นะคะก็จะมีเป็นยากิอุด้งนะ
ยากิอุด้ง ใช่ค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นราเมงหมูชาชูค่ะ
พอดียากิอูโด
ซึ่งปกติแล้วคนส่วนใหญ่จะรู้จักคือยากิโซบะ

เราลองเอาอุด้งมาลองทำดูมันก็จะได้ความเหนียวความหนึบมากขึ้น

ใช่ค่ะก็จะมีนำเข้าด้วยแล้วก็จะมีประยุกต์บ้าง

สำหรับชาวญี่ปุ่นนั้นนะคะเขามีรูปแบบและวัฒนธรรมการรับประทานเส้นอุดงที่ต่างกันออกไปค่ะ
นั่นก็เพราะสภาพแวดล้อมภูมิอากาศและวัตถุดิบในท้องถิ่นที่ต่างกัน
จึงทำให้กรรมวิธีการปรุงเมนูจากเส้นอูด้งของแต่ละเมืองไม่เหมือนกันนั่นเอง
โดยเมนูจากเส้นอุด้งนี้นะคะจะรับประทานได้ทั้งร้อนและเย็น
แต่ที่นิยมมากที่สุดเห็นจะเป็นแบบร้อนเพราะว่าอุดงเป็นเส้นขนาดใหญ่เหนียวนุ่ม
เหมาะที่จะปรุงเป็นเมนูร้อนไว้ทานเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายในช่วงฤดูหนาว
ซึ่งเมนูที่พบได้บ่อยเช่นคาเกะอุดงที่นำเส้นอุดงไปทานกับน้ำซุปใสร้อน
ที่มีรสชาติอ่อนโรยหน้าด้วยต้นหอมซอย
อูด้งแกงกะหรี่เส้นอูด้งในชามแกงกะหรี่เข้มข้นเพราะเต็มไปด้วยเครื่องเทศเนื้อสัตว์และผักต่างๆเช่นมันฝรั่งหอมใหญ่ตามสไตล์ญี่ปุ่น
นาเบะยากิอุด้งหรืออุด้งหม้อไฟ ที่นำเส้นอุด้งผักต่างๆ ไข่ คามาโบโกะ หรือลูกชิ้นปลาญี่ปุ่น ใส่น้ำซุป เทมปุระวางไว้ด้านบน
บางร้านจะเสิร์ฟเมนูนี้ในเฉพาะช่วงฤดูหนาวเท่านั้นค่ะ นี่เป็นเพียงบางส่วนจากเส้นอุด้งเท่านั้น ไว้คราวหน้าจะหาเมนูจากเส้นอุด้งรูปแบบต่างๆ ที่ชาวญี่ปุ่นนิยมรับประทานกันมาเติมความรู้ให้อีกนะคะ
ช่วงหน้าเรามีเมนูเส้นเด็ดๆจากร้านยูซาว่ารออยู่พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชิมต่อค่ะ
เส้นอูด้งของเมืองยูซาวะนี่มันแตกต่างจากที่อื่นจริงๆนะ มันมีความเหนียวความนุ่มในตัวเองอะ คือมันต้องมา ค่ะ ค่ะ
ลองกินถึงจะบอกสัมผัสได้จริงเพราะมันมีเทคเจอร์ที่แตกต่างจากที่อื่นจริงเลยนะครับผม
เส้นราเมงจะไม่เหนียวแต่จะนุ่มๆมีลักษณะที่เส้นใหญ่กว่าบะหมี่บ้านเราหน่อย อ่าแต่มีความนุ่มกว่านะครับ
ตัวน้ำซุปเองเนี่ยก็มีความหอมของโชยุ คือชาวยูซาว่าเนี่ยเขาก็ทาน ใช่ค่ะใช่
นี้เลยค่ะแบบนี้เลยใช่ค่ะ

ก็ไปทานที่นู่นนะคะไปทานที่นู่นจนสนิทกับทางเชฟของที่นู่นเลย
แล้วเราก็จะถามเขาว่าเอ๊ะ คุณทำยังไงบ้างเขาก็ไม่ได้บอกสูตรเรานะคะ
แต่ว่าเขาก็บอกว่าให้เวลาทำเนี่ยให้พิถีพิถันกับมันเยอะ
ถึงแม้ว่าคุณจะได้เครื่องปรุงจากญี่ปุ่นไปก็จริงแต่เวลาคุณปรุงเนี่ย
คุณต้องพยายามปรุงแบบว่าพิถีพิถันหน่อย